ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กับประเด็นข่าวร้อนนะคะ
ที่อาจจะกินพื้นที่ข่าวไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ

หลวงพ่อวัดธรรมกายนะคะ
เมื่อวานนี้เราคุยกับคนที่เป็นโคศกของศิษยานุสิตไปแล้วนะคะ
ดูแล้วปัจจัยต่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเท่าไหร่
ถ้าเทียบกับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ
ตอนนั้นก็ค่อนข้างกระอักกระอ่วนใจเหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นในวัดเองหรือว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเองนะคะ
มารอบนี้ถูกสำทับเข้าไปด้วยน้ำหนักของอายการค่ะ
เลยทำให้คนก็จับตาดูอยู่ว่าจะเข้าวัดไหม
จะเจอตัวเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายไหมนะคะ
อีกหนึ่งท่านที่จะคุยกันกับเราได้ว่ารอบนี้
ควรมีบทบาทของคนอื่นหน่วยงานอื่นหรือกลุ่มบุคคลอื่นไหม

เหนือไปจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองถ้าทุกอย่างเป็นไปเหมือนกับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วภาพไม่ต่างกันเลย
เราจะสนทนากันกับหลวงปู่พุทธอิสระหลวงปู่นมัสการค่ะ
เหมือนกับเราคุยเรื่องเดิมนะคะ
แต่ว่าของที่เพิ่มเข้าไปคือหลังจากที่อายการได้มีการแถลง
หลวงปู่หลวงปู่คิดว่าคราวนี้เนี่ยงวดกว่าเดิมไหมคะ
มันไม่ได้เพิ่มไม่ได้ไม่ได้เหมือนเดิม
เพราะว่าเที่ยวนี้มีเพิ่มหมายจับขึ้นมาอีกสองหมาย
หลวงปู่ว่าคือจำนวนหมายจับหรือหน่วยงานที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ย
คือความเพิ่มขึ้นมันมีผลมากกว่าเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาหรอ

แง่ความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ความเป็นศูนย์รวม รวมจิตใจ
ก็จะบรรเทาเบาบางลงหรือจะบั่นทอนลง
เพราะว่ายิ่งมีแผลเปิดมากเท่าไหร่ มันก็แมลงหวี่แมลงวันก็มาไต่ตอมมันก็จะเน่าในมากขึ้น
ในระยะเวลาที่สูญเสียไปเนี่ยฉันมองว่ามันเป็นประโยชน์นะ
มันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของพุทธบริษัท
เป็นประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจของผู้คนในสังคม
แล้วก็ คนที่เสียไม่ใช่รัฐบาลนะนะรัฐบาลอาจจะต้องโดนตั้งข้อสงสัยบ้างนะ
แต่ที่เสียแน่และเสียจริงก็คือ เจ้าหน้าที่ธรรมกายเอง
แล้วก็พวกริ้วล้อหรือว่าบริวารธรรมกายเองที่เสีย
เพราะสังคมก็จะตั้งคำถาม ว่า คุณอยู่ได้ยังไงเนี่ยคุณไม่เคารพกฎหมาย
คุณอยู่ได้ยังไงคุณมีหมายจับตั้งสามใบ
คุณอยู่ได้ยังไงที่คุณได้ไปจ่ายเงินวิ่งเต้นคดี
ในฐานะที่คุณเป็นเป็นเป็นวัดเป็นสถานที่ของศาสนาเป็นที่เผยแพร่คุณธรรม
เป็นที่บอกกล่าวสั่งสอนอบรมจริยธรรม
แล้วคุณทำตัวเหมือนผู้ไม่รักษาธรรมไม่รักษากฎหมายไม่รักษากติกา
แล้วคุณจะเอาอะไรไปสอนชาวบ้าน มันยิ่งนานวันเข้าเนี่ย
คนยิ่งเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นก็ยิ่งเน่ามากขึ้นก็ยิ่งอ่อนแอมากขึ้น
ฉันว่ามองดูว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะ
สำหรับฉันนะฉันมองอย่างนี้ฉันจะเห็นว่าพักหลังนี่
ฉันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยออกมาโวยวายไม่ค่อยออกมาเดินคดีหรือว่าอะไร
เพราะว่าฉันถือว่าห้าสิบเจ็ดคดีเนี่ยฉันเยอะละห้าสิบเจ็ด
คดีที่ฉันไปวางหมากเอาไว้เนี่ยมันมากพอแล้ว
ฉันแจ้งหมด นอกเหนือจากที่หลวงปู่ได้ไป ทำไว้แล้ว ค่ะ ก็คือไปวางหมาก

ถ้ากลับไปในส่วนของหน่วยงานต่างที่รับผิดชอบเรื่องคดี
ใดก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
คำถามคือว่าหลวงปู่ทำไมถึงตั้งข้อสังเกตว่ารอบนี้จะเข้มข้นมากขึ้น
หรือแม้ว่าหลวงปู่มองว่าในช่วงที่ผ่านมานี้ไม่ได้เสียเวลาฟรี
คือคนก็ได้เรียนรู้คือเราไม่ได้เห็นภาพที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ลูกศิษย์ก็ยังเป็นลูกศิษย์คนเอาละคนที่ไม่ชอบไม่ศรัทธาก็ยังเป็นคนกลุ่มเดิมคือไม่ได้มีเพิ่มหรือลด
ของฝ่ายใดเลยนะคะ ยังไงคะท่าน ไม่จริงอะไม่จริงอะ เขาเขา
เขาวิเคราะห์แล้ว ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายรัฐบาลฝ่ายตำรวจผู้ปฏิบัติการ
เขาวิเคราะห์แล้วว่าเออมัน มันเบาลงแล้วมันไอ้แรงต้านทั้งหลาย
มันเริ่มน้อยลงแล้วก็กำลังศรัทธาที่รัฐบาลมีมากขึ้น
ผลงานที่ทำมาและยึดถือเอากฎหมายเป็นหลักในการบริหารบ้านเมือง
มันทำให้คนเขาเชื่อศรัทธามากขึ้น
ที่ผ่านมาไอ้ภาพลบที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามจะยัดให้รัฐบาลว่า
ทำเกินกว่าเหตุกันแกล้งเอาคดีทางการเมืองมายัดเยียด
หรือว่าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเลือกปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติ
มันก็หายไปแล้วเดี๋ยวนี้ไม่มี
คุณจะเห็นภาพว่าพอมีมีข่าวอัยการสั่งฟ้องมีข่าว ออกหมายจับ
ก็ไม่มีใครมาสวนกระแสว่าโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกโดนเอารัดเอาเปรียบ
หรือไม่ก็ เป็นคดีทางฝ่ายการเมืองเลือกปฏิบัติ
ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ฝ่ายลูกน้องธรรมกายริ้วล้อบริวารธรรมกายก็จะออกมาแบบนี้
เลือกปฏิบัติละเว้นการปฏิบัติอีกฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติ
แต่มาเลือกจ้องเอาบังคับใช้กฎหมายกับอีกฝ่ายของตนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีคุณจะเห็นว่าไม่มีการออกมาตอบโต้แบบนี้
ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าไม่มีอย่างที่หลวงปู่ตั้งข้อสังเกต
คือมันไม่มีหนาแน่นมันไม่มีหนาแน่นเหมือนกับครั้งก่อนก่อนที่ผ่านมาไง
เพราะกำลังจะถามหลวงปู่แบบนี้ค่ะเมื่อวานรายการถามตรง
และเขาก็เห็นว่าเขาก็ร่วมมือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเหมือนเอา
แบบตรงเลยนะคะเหมือนมีอคตินะอคติกับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

แล้วรอบนี้เขาตั้งข้อสังเกตเพิ่มว่า

อันนั้นส่วนหนึ่งค่ะที่แจ้งความกันไว้หลวงปู่

ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าตอนแรกบอกว่าจะเป็นปลายเดือน
ทำไมเร็วขึ้นประมาณหนึ่งสัปดาห์
เขาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมต้องเป็นช่วงนี้
ซึ่งดิฉันก็ยังไม่ได้คำตอบชัดเจนนะคะว่าเพราะอะไร
หลวงปู่ว่ามีส่วนไหม แล้วมันเกี่ยวอะไรอะ
ข้องใจของ ลูกศิษย์ไม่ใช่ว่าไม่ มันเกี่ยว อะไรแค่วันสองวันอาทิตย์สองอาทิตย์
เขาทิ้งให้เวลาให้คุณมาเป็นเกือบครึ่งปี เกินครึ่งปีด้วยซ้ำ
ทำไมคุณไม่ตั้งคำถามบ้างเออแล้วทำไมคุณไม่จับสักที
ทิ้งเวลาไปทำไมตั้งเกินครึ่งปีไอ้นี่มันเร็วกว่ากำหนด
จริงๆแล้วใครเป็นคนกำหนดในคำว่าเลวกว่าเนี่ย
ก็สื่อเป็นคนพูดเองแล้วก็สังคมเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์เอง
อัยการเขาก็ยังไม่เคยมาบอกเลยว่าจะเมื่อไหร่

แล้วก็มายึดถือเป็นบรรทัศน์ในการที่จะปฏิบัติการ
ที่จะบังคับใช้กฎหมายซึ่งมันไม่น่าจะถูกต้อง

คือเขาก็ต้องคำนวณและพิสูจน์ดูแล้วว่า
หรือสำรวจดูแล้วว่าผลดีผลได้หรือผลเสีย
มันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรที่จะปฏิบัติการ
ให้มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ธรรมกายเนี่ยลูกน้องริ้วล้อหรือว่าบริวารธรรมกาย
ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องตัวบทกฎหมาย
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเข้าใจว่า
เขาเริ่มที่จะเรียนรู้แล้วเริ่มที่จะศึกษา
แล้วเริ่มที่จะรู้แล้วว่าเออความเป็นจริงมันคืออะไร
อย่างกรณีเรื่องหมายจับในการบุกรุกที่ป่า
ก่อนหน้านี้มันยังไม่มีหรือมีมาน้อยแค่ใบเดียว
แต่เดี๋ยวนี้มันใบที่สามนะเดี๋ยวมันจะมีต่อไปใบที่สี่ที่ห้า

แล้วถ้าหากว่า คนไทยยังยอมรับว่า
คนหนีหมายสารเป็นคดีแล้วก็เป็นจำเลย
แล้วก็ยังนอนสบายอยู่ในวัด
แล้วก็ไม่ต้องจับไม่ต้องทำอะไร

คุณองค์อาจบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้สบายนะคะ
ก็คือยังป่วยหนักอยู่แต่อยู่ในวัดอยู่แน่

เอาเป็นว่าถ้าคุณมีเงินเป็นแสนล้านนี่คุณจะยอมติดคุกไหม?

ไหม คุณสุขวัญ จอมขวัญ
ค่ะ เออจอมฝัน คุณคุณยอมจะติดคุกไหมนะ โอ้โหนึกนึกนึกลำบากนะคะเพราะ
นึกลำบากเหรอ เออเหรอ นึกลำบากเพราะเงินมันเยอะค่ะ
หลวงปู่เดี๋ยวขอกลับมาบรรยากาศก่อนคือบรรยากาศตอนนี้คุณองค์อาจบอกเอาไว้บอกว่า
คือตอนนี้เขามีกิจกรรมต่างที่จะทำให้ลูกศิษย์ลูกหา

พูดง่ายๆคือหล่อเลี้ยงเอามาเป็นโล่มนุษย์ในการป้องกันผู้

ฉันกำลังจะถามว่าคือเมื่อภาพมันเหมือนเดิม
แล้วเราก็ห้ามไม่ได้ที่จะให้เขาไปสวดมนต์อยู่ที่วัด

คำถามคือว่าแล้วหน่วยงานจะอะไรมันไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ

เปลี่ยนเขาประเมินมาแล้วมันมีความเปลี่ยนแปรเปลี่ยน

ปกติแล้วก็สังเกตดูยอดกฐินกันแล้วกัน

ยอดคนไปทำบุญแต่ละกิจกรรม

หาคนมาเป็นโล่มนุษย์ให้กับเจ้า

ตลอดหนึ่งพรรษาที่ผ่านมาและนี่ออกพรรษาแล้ว

ยิ่งมีข่าวว่าจะมีการบุกจับ

มี อัยการสั่งฟ้อง
ก็ยิ่งระดมกิจกรรมออกมาโปรโมท
ดึงคนเข้ามาเพื่อเป็นโลกมนุษย์

ฉันเชื่อว่ารัฐบาลเขามีวิธีรับมือ
แล้วก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปใช้ทหาร

หลวงปู่ได้เคยให้คำแนะนำ

ว่าใน ทางสงฆ์ ทำไมฉันเป็นใครต้องไปแนะนำเดี๋ยวฉันจะหา
อ๋อไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะหลวงปู่น่าจะเจอเจ้าหน้าที่อยู่หลายหน่วยงานอยู่นะคะเพราะคดีเยอะนะคะ ชี้นำ
แต่ ห้าสิบเจ็ดคดี เช่นมีคุยนอกรอบไหมว่าเอ๊ะถ้าถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แล้วแบบไหนที่จะไม่ทำให้ ศาสนามัวหมอง
หรือว่าวัดต้องเหมือนกับถูกกระทบกระเทือนรุนแรงหรือมีความรุนแรง
พูดในประเด็นนี้ไง คำว่าศาสนามัวหมอง ศาสนาเนี่ยเหมือนผ้าขาว อรัชชีผู้กระทำผิดละเมิดพระธรรมวินัย เชิญค่ะ
ก็เหมือนกับสีดำหรือว่าขออภัยอุจจาระไปเปื้อนผ้าขาว
ถ้าคุณจะไม่ให้ผ้าขาวมันสกปรกต่อไป คุณจะทำยังไง จะเก็บไอ้ไอ้อุจจาระให้มันแห้งอยู่อย่างนั้นเหรอ
คุณไม่กำจัดมันออกล่ะ ใครจะปฏิเสธได้ว่าธรรมชโยไม่ต้องอาบัติปาราชิก
ใครจะปฏิเสธได้ว่าธรรมชโยไม่มีคดีความ ใครจะปฏิเสธได้ว่าวัดธรรมกายมีปัญหาเรื่องพระธรรมวินัย
วันนี้เนี่ยหนองแผลฝีมันเริ่มสุกแล้วก็บวมเปล่งพร้อมที่จะบ่งหรือจะแตกออกแล้ว

หลวงปู่คิดว่าถ้าเทียบกันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมากับรอบนี้เนี่ย
รอบนี้ก็เหมาะกว่าใช่ไหมคะ?
แน่นอนเหมาะกว่ารอบที่แล้ว

กำลังจะถามว่าถ้าไม่ใช่ตอนนี้ไป

เดี๋ยวขอพักสักครู่ค่ะที่หลวงปู่บอกเนี่ยหลวงปู่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะจะกลับมาถามหลวงปู่คำถามเดิมว่า

ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาก็ยังมองว่า

คุณอาจก็ยังใช้คำว่าก็จะห้ามอย่างไรได้

แล้วก็จะมีกิจกรรมในช่วงจังหวะนี้แหละ

ยังไงลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ไปทำกิจกรรมในวัดที่เขาศรัทธา

ไม่มีใครก็ไม่ห้ามนี่ไม่มีใคร ห้าม แต่ว่ามัน
แต่ว่าองค์ประกอบปัจจัยคือถ้าสมมุติ

แต่ต้องเผชิญหน้าปัจจัยมันเหมือนเดิมนะคะหลวงปู่
คุณอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายตี

รัฐบาล เจ้าหน้าที่

ขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามมีอยู่แล้ว

คือถ้าไปคิดเองเออเองซะหมดเนี่ย
บางทีบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็ทำงานไม่เป็นเหมือนกันนะ อ้าวทำไมอะคะ

เจ้าหน้าที่อ้าวกูจะไปนู่นมึงบอกซะแล้วกูจะไปทางนี้

มันเป็นผลผลที่จะนำมาซึ่งการสกัดกั้นการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะข่าวเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งการตัดสินใจของมวลชนของธรรมกาย
หรือว่ากลุ่มของธรรมกายที่เฮ้ยมีข่าวว่าเขาจะมาทางทิศนี้

มันก็เป็นเหตุ ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากขึ้น
ถ้าอะไรที่มันง่ายๆสบายๆถึงเวลาอ้าวเจอแล้วเหรอหน้ากุฏิอะไรประมาณนี้มันจบ แล้วจริงๆมี
แต่ถ้าเราไปเอออะอะไรเยอะแยะมากมาย

ใครมาถามอะไรฉันฉันบอกว่าเออเจ้าหน้าที่เขามีแผนเผชิญเหตุ
เดี๋ยวนะคะคือจะง่ายขนาดที่เอ๊ะเจอกันหน้ากุฏิง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
อืม ไม่อยากพูด
ถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะทำยังไง
เจ้าหน้าที่เขาก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะทำยังไง

เข้าช่องไหนเขาจะเข้าประตูอะไรเขาจะไปในทางไหน
เขาไม่ได้ซีซัวทำหรอกถ้าเขาจะทำอะ
อันนี้หลวงปู่มองว่าเขารู้หรือหลวงปู่รู้ว่าเขารู้คะ

หลวงปู่สถานการณ์มันจะเกิดการเผชิญหน้าหรือกระทบกระทั่งกัน
เอาล่ะมากน้อยแล้วแต่นะคะแต่ว่ามันจะดูตึงเครียด
ธรรมดานะเป็นธรรมดากับการที่คนเรามันรักและศรัทธาปลูกฝังมานาน
บางคนก็อยู่มาเป็นสิบปีบางคนก็เพิ่งมาอยู่หรือบางคนก็อยู่ด้วยความเชื่อมั่นและโฆษณาอะไรก็แล้วแต่
แต่ที่แน่ๆเนี่ย มันก็ต้องเป็นธรรมชาติเนี่ย
คนเราถ้ารักอะไรก็อยากจะธนุถนอมปกปักรักษา
ถ้าเกิดเหตุเพศภัยมันก็ต้องมีการป้องกันกัน
แต่ก็อยากให้เข้าใจถึงกติกาบ้านเมืองอยากให้เข้าใจถึงกฎเกณฑ์กฎหมาย
อยากให้เข้าใจถึงหลักพระธรรมวินัย แล้วก็อยากให้เข้าใจถึง การอยู่ร่วมกันในสังคม
ถ้าเราคิดจะอยู่ร่วมกันในแผ่นดินนี้แล้วไม่ไม่ยอมรับกฎหมาย

ดิฉันไม่ได้ลืมนะคะว่ามีหมายจับเรื่องอะไรบ้างนะคะ
หรือว่ามีคดีอะไรบ้างมีข้อกล่าวหาใด
คุณกำลังจะพูดถึงจิตใจและ โลกและธรรม
ไม่ค่ะเดี๋ยวฉันกำลังจะบอกว่าแต่ว่าในความคิดแบบนี้เนี่ย
คนอีกกลุ่มนึงซึ่งที่ฉันก็ไม่ทราบว่ามากน้อยกว่ากันเนี่ยนะคะ
เขาก็มองว่าที่มาถึงจุดนี้ได้
เขามองว่าไม่เป็นธรรมกับเจ้าอาวาสนะคะ
คือดิฉันไม่ได้ปฏิเสธว่ามีนะคะว่าหน่วยงานรัฐทำนะคะ
แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าคนเขามองว่าก็ที่ทำออกมาจนเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้มาจากความเป็นธรรมมองว่าถูกกลั่นแกล้งซะด้วยซ้ำอันนี้ในมุมเขานะ
แล้วทำไมไม่ไปถามคนที่เขาเสียหายล่ะ
ในมุมของคนที่เสียหายคนแก่ที่อายุตั้ง
เจ็ดแปดสิบ เอาเงินก้อนสุดท้ายไปบริจาคไปฝากเงินแล้วก็สุดท้ายโดนโกง
ถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ตังค์คืนเนี่ย
เป็นเบาหวานบางคนครอบครัวผัวเป็นเบาหวานจนตาย
เมียต้องมานั่งรักษาจนวันนี้ตายแล้วก็ยังไม่มีเงินได้มา
เงินที่เอาไปฝากก้อนสุดท้ายก็ไม่ได้คืนทำไมไม่มองคนพวกนั้นบ้างล่ะ

เขามาหาฉันแล้วเขาก็พาเขาไปร้องเรียน
กำลังจะบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็มีมุมที่ตัวเองจะมองเหมือนกัน
ทีนี้พอต่างคนมองจากคนละมุมเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหลวงปู่บอกว่า
จริงที่ผ่านมาเอาล่ะไม่สำเร็จไม่เป็นไรแต่ผ่านมาหลายเดือน
มันก็สุขงอมจนตอนนี้อาจจะเหมาะสมมากกว่าตอนนั้นด้วยซ้ำไป
คำถามคือว่าถ้าตอนนี้ไม่สามารถปฏิบัติการได้อย่างขั้นตอนที่ควรจะเป็น
ต่อไปก็จะเหมาะสมกว่าเหมาะสมกว่าเหมาะสมกว่าหรือเปล่าคะหลวงปู่
ไม่ล่ะ ไม่ด้วยเหตุผลว่ามันมันคือมะม่วงเนี่ยถ้ามันสุกแล้วมันก็เน่า
ถ้ามันเน่าจนกระทั่งมันงอกมันก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ
เน่าน่ะมันเป็นช่วงที่จะกำจัดแต่ถ้าปล่อยให้มันงอกนี่มันไม่ไหวแล้ว
หลวงปู่มีวิธีปฏิบัติที่หน่วยงานรัฐต้องระวังไหมคะไม่ว่าหน่วยงานรัฐจะเห็นว่า
เนี่ยมีการออกหมาย ใดๆก็ แล้ว โอ้ยเขา รู้ มากกว่าฉันเขาเก่งกว่าฉันอีก
ยุทธศาสตร์ ยุทธวิธีกระบวนการเขา ช่ำชองเชี่ยวชาญเขาเรียนมาโดยเฉพาะแล้วเขาฝึกมาเขารู้วิธีจะเข้าถึงตัวบุคคลได้อย่างไร
ไม่ต้องไปอธิบายแต่ความหมายของพวกเราก็คืออารมณ์ อารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผล
เมื่อใดที่มีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล อารมณ์อยู่เหนือกติกา อารมณ์อยู่เหนือกฎหมาย มันก็ยากที่จะคุยละ
ถ้าธรรมกายและบริวารธรรมกายยังคิดเอาอารมณ์เป็นใหญ่และไม่ใส่ใจเหตุและผล
อย่าลืมว่ากฎหมายมันเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ไสยศาสตร์
สิ่งที่มันพิสูจน์ได้ก็ถ้าคุณอ้างว่าไม่ผิดก็มาพิสูจน์ในศาลเหมือนอย่างวันนี้ฉันขึ้นศาลเนี่ย
ฉันไปนั่งให้ทนายฝ่ายจำเลยสี่คนสามคนลุมซักฉันตั้งกี่ชั่วโมง
ท่านก็ เขาถามอะไรฉันก็ตอบอะไรที่ฉันตอบไม่ได้ฉันก็ไม่ตอบอะไรที่ไม่ควรตอบเห็นว่ามันจะเสียเสียหายเราก็ไม่ตอบจบ
กล้าที่จะพิสูจน์ทำไมจะต้องไปเสียหายอะไรจะไปกลัวอะไรกับกระบวนการยุติธรรม
คุณก็เคยผ่านกระบวนการยุติธรรมและชนะมาแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะที่คุณอ้างว่าคุณเคยชนะ
ชนะแบบโปร่งใสหรือชนะแบบยัดเงินก็ไม่รู้แหละแต่ว่าชนะมาแล้วทำไมไม่ใช้วิธีที่คุณเชื่อว่ามันสามารถเอาชนะได้ หรือใช้ไม่ได้แล้ว
คือจ่ายเงิน ก็เลยไม่กล้า ไม่ลองไม่พิสูจน์ว่าสามารถจะพิสูจน์ตัวเองในชั้นกระบวนการยุติธรรมของไทยได้
เอาเป็นว่าถ้าเมื่อใดที่คุณได้ประโยชน์คุณก็บอกว่ายุติธรรมหรือไง หรือถ้าเมื่อใดที่คุณเสียประโยชน์ก็บอกว่าไม่ยุติธรรมเหรอ
หลวงปู่เจ้าอาวาสน่าจะยังอยู่ในวัดใช่ไหมคะ
ถามฉันแล้วฉันจะไปถามใคร ฉันถามคุณเมื่อครู่นี้คุณยังไม่ตอบฉันเลย ถ้าคุณมีเงินเป็นแสนล้านนี่คุณจะยอมติดคุกไหม
มาถามคนมีเงินน้อยกว่าจะไปนึกออกเป็นแสนล้านหลวงปู่ค่ะ หลวงปู่คิดว่าสมมุตินะคะ สมมุติว่าสถานการณ์เข้าลักษณะของกระบวนการเจ้าหน้าที่
เข้าไปชาร์จเข้าไปจับกลุ่มเข้าไปค้นหาเข้าไปตรวจสอบอะไรก็ตามที และถ้ามันถ้ เจ้าหน้าที่จะเข้าไปชาร์จเลยเหรอคะดิฉันแค่บอกว่าเข้า
แล้วถ้าไม่เจอขึ้นมาล่ะ หรือถ้าเจอคนเหมือนคนหน้าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยล่ะ
หลวงปู่ต่อค่ะ ต่อค่ะต่อค่ะ ไม่เอาแล้วพอแล้วไม่พูดแล้ว
คือดิฉันกำลังจะบอกว่าคือตอนนี้คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะเป็นไป
เชิญค่ะ คุณจอมฝัน หน้าคุณเนี่ยมันทำเหมือนได้กันไม่ยากนะ
หน้าฉันก็ทำให้เหมือนได้ไม่ยากเสียตังค์ไม่กี่ตังค์
เออ ทำไม่ยากหรอก หลวงปู่อันนี้ถ้าหลวงปู่เหมือนกับ คิดคิด
คิดไปเรื่อยเนี่ย กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาเขาจะ มโนมโนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้มโนส่งเดชหรอก มันก็ต้องมีข้อมูลบ้างในการที่จะนำมาพูดคุย
ไม่ใช่อยู่ดีจะมโนส่งเดชก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็เป็นคนชอบนวดหน้า
เขาอาจจะอยากจะดึงหน้าเมคหน้าทำหน้าให้มันเต่งตึงขึ้นมาบ้างก็ได้
ครีมเขาใช้กันกระปุกมันเป็นหมื่น เดี๋ยวตกลงยังอยู่ในวัดไหมคะ
ถามอีกแล้ว ฉันถามคุณกลับไปคุณยังไม่ตอบฉันเลยว่าถ้าคุณมีเงินเป็นแสนล้านแล้วคุณจะยอมอยู่ไหมถ้าถ้าหลวงปู่โอ้โห
ยังอยู่หรือเปล่าคะ เนี่ยคุณก็ตอบฉันก่อนมาสิว่าคุณจะยอมติดคุกไหม
คำถามคือว่าสิ่งที่ควรจะเป็นในมุมของคนที่อยู่เป็นสงฆ์ด้วยกันเนี่ยนะคะ คือ ไม่ละไม่ไม่ไม่ไม่เป็นสงฆ์ด้วยกันละถ้าถ้า
ความเป็น เอาไม่ได้ค่ะไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลค่ะหลวงปู่แต่กำลังจะหมายความว่าถ้าใช่ใช่คือดีที่สุดเนี่ยหน่วยงานรัฐต้องทำอะไรคะ

มาดูกันว่าชีวิตที่เขาเป็นอยู่มันถูกต้องตามหลักธรรมวินัยไหม
กระบวนการปฏิรูปวงการคณะสงฆ์มันน่าจะเริ่มขึ้น
ฉันดีใจนะที่มีมีข่าวว่าจะตั้ง
ท่านอาจารย์ประยุทธ์เจ้าคุณประยุทธ์
มาเป็นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
เป็นกรรมการในมหาเถระสมาคม
ก็จะทำให้เห็นแสงสว่างในในหลักพระธรรมวินัยได้มากขึ้น
เพราะท่านยึดถือหลักธรรมวินัยและท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นปราชญ์ของแผ่นดิน
อะไรที่ไม่ถูกทำไม่ถูกวินัยท่านน่าจะหาวิธีแก้ไขได้
หลวงปู่พอถึงขั้นตอนนั้นเดี๋ยวนิมนต์หลวงปู่อีกครั้ง

ขอบคุณมาก อุตส่าห์ เรียกมารบกวน โวยวายใส่คุณ จ้าธรรมรักษานมัสการค่ะ นมัสการหลวงปู่ ค่ะ
คุณผู้ชมคะยังมีข้อมูลอีกมากมายที่ต้องตามข่าวนี้กันต่อนะคะ
ไม่ใช่แค่ข่าววัดวัดเดียวนะคะแต่เรื่องนี้ก็สะท้อนโครงสร้าง
แล้วก็การทำงานของหน่วยงานรัฐแล้วก็อีกหลายเรื่องในสังคมไทยนะคะ
หมดเวลาของถามตรงค่ะสวัสดีค่ะ